คดีคนร้ายฆ่าปาดคอสาวโรงงาน
ซึ่งจริงแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ หก กันยายน
แล้วก็ตำรวจตามไล่ล่าว่าคนร้ายเป็นใคร
ท้ายที่สุดแล้วเมื่อคืนสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว
แล้วก็วันนี้เตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ถือว่ามีประวัติที่โหดเยี่ยมพอสมควร

ก็เคยจ้วงแทงพ่อเลี้ยงปางตายมาแล้วรอบหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ติดคุกติดตารางแล้วก็หนีไปบวชนะครับ

ท้ายที่สุดมาก่อเหตุครั้งนี้อีกนะครับ
ตำรวจทั้งสามพื้นที่เลยคุณสามจังหวัด

ทั้งฉะเชิงเซาที่หลบหนี
ทั้งชนบุรีที่ไปจับกลุ่มตัวได้เนี่ย
ร่วมกันทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
ส่วนที่ตำรวจได้เบาะแสมา
เพราะก่อนหน้านั้นทีมข่าวของเราก็เคยเปิด
เปิดภาพวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูแล้ว

จับภาพได้ว่าคนร้ายใส่ชุดสีขาว
หน้ากากอนามัยเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ

และต่อมาตำรวจสืบทราบว่าคนร้ายเนี่ย
ว่าจ้างแท็กซี่ให้ไปส่งเขา
จากระยองไปฉะเชิงเซานะครับ
แล้วก็ภาพอีกภาพหนึ่ง
ที่ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเศร้า
จริงแล้วเคยจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้ก่อนนะ
แต่ตอนนั้นเป็นข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย

ค่ะ ตัวของเขาเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
คนร้ายตัดผมสั้นเกลียนนะครับ
แล้วท้ายที่สุดนะปรากฏว่าตัวเขาเนี่ย
หนีออกจากโรงพยาบาลพุทธโสธร
คือตอนนั้นเข้าโรงพยาบาลและตำรวจจับกลุ่มตัว
แค่ในคดีเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายเอง
โดยที่ยังไม่โยงเกี่ยวกับเรื่องของคดีอ่า

พอเขาหนีออกจากโรงพยาบาลพุทธโสธรแล้ว
เขาก็หนีเรียกว่าหัวซุกหัวสุนแหละคุณ
ไปหลายจังหวัดพื้นที่สามจังหวัดรอยต่อตรงนี้นะฮะ
ทั้งระยองฉะเชิงเซาแล้วก็ชนบุรีนะครับ

ตรงกันกับคนใส่ชุดขาวที่เดินเข้าร้านสะดวกซื้อ
และส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรและออกจากโรงพยาบาลหนีมา ค่ะ

ทีนี้ก็เลยต้องมีการประสานกันระหว่างตำรวจของสองสพสองจังหวัด
ยืนยันให้แน่ชัดว่าเป็นคนร้ายที่ไปก่อเหตุฆ่าปัดคอสาวโรงงาม
ทีนี้ก็รีบเดินทางจะไปอายัดตัวที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
ปรากฏว่าคนร้ายหลบหนีออกจากโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ
คดีนี้ท้ายที่สุดเมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่ม
ตำรวจสพนกลับนะฮะ

ตามจับคนร้ายรายนี้มาที่โรงพักได้แล้วนะครับ
คนร้ายคือนายอุดรเกณฑ์มาอายุห้าสิบปี
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
จับได้ขณะที่เดินวนไปเวียนมาอยู่ริมถนน
ในพื้นที่ของจังหวัดอะไรรู้ไหมฮะ
ชนบุรีครับ อำเภอพนัฐนิคมครับ

ตำรวจสืบทราบว่านายอุดร
หนีออกจากโรงพยาบาลพุทธโสธรที่ฉะเชิงเซามา

ให้ไปส่งที่สถานีขนส่งจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ขึ้นรถโดยสารประจำทาง
มาลงที่พนัฐนิคมชนบุรี

แล้วก็เลยตามไปจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ

คุมตัวขึ้นรถตู้มาสอบปากคำ
เมืองต้นผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับ
ว่าลงมือฆ่านางสาวหยดน้ำสิงใจจริง

โดยอ้างว่าต้องการจะข่มขืนผู้หญิงด้วยคุณ
แต่ว่านางสาวหยดน้ำผู้ตายขัดขืน
ก็เลยลงมือฆ่าปาดคอครับ
แล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย

ก็เลยต้องทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้ในเมืองระยองนี่แหละฮะ
แล้วก็จ้างรถแท็กซี่ไปส่งที่ฉะเชิงเศร้า

แท็กซี่บอกว่าตอนแรกไม่รู้เลยว่าเป็นคนร้าย
แต่เขามาว่าจ้างให้ไปส่งข้ามจังหวัด
เรียกค่าโดยสารไป ๑๕๐๐เขาก็ต่อรองเหลือ ๑๒๐๐
แต่ว่าพี่แท็กซี่บอกว่าไม่ได้ก็ต้อง หนึ่งพันห้าร้อย ตามราคาเหมา
นะครับแล้วก็ไปส่งกันที่ฉะเชิงเศร้า

ตำรวจก็เร่งสอบปากคำผู้ต้องหา
เพื่อเตรียมทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
แล้วก็ตอนที่นักข่าวเนี่ย
เห็นว่าตำรวจพาตัวของคนร้ายมาสอบปากคำ
นักข่าวก็พยายามที่จะเจาะไมค์จี้ถามนะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นอยากจะขอโทษ
หรือว่าเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตหรือไม่
เขาก็บอกว่าขอโทษผมผิดพลั้งไปแล้ว
หลังจากนั้นทางตำรวจก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ตำรวจบอกว่าเขาก็ยอมรับสาภาพทั้งหมด
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะฆ่า
นักข่าวถามว่าคนร้ายสติดีหรือไม่
เพราะเห็นบางครั้งตอบสื่อพูดจาวกไปวนมานะครับ

ตำรวจตั้งข้อกล่าวหานายอุดรว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธ
แล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นศพนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจนำตัวนายอุดรในเช้านี้
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องขังเนี่ยนะฮะ
พบว่าผู้ต้องหานั่งคอตก

ใช่ค่ะแต่นี่คือเป็นภาพตอนทำแผนเมื่อเช้า
คุณดูสิคุณดูสิคือกำลังตำรวจมาเยอะมากเลยนะ
แล้วตอนนั้นน่ะเสียงชาวบ้านที่มารอดูทำแผนเนี่ย
ตะโกนสาบแช่งเลยค่ะในช่วงนี้
ซึ่งนายสุจินสุขเกิดนะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว
บอกว่าพอจับตัวคนร้ายได้นะ
ชาวบ้านเขาโอ้โหถอนหายใจเลยค่ะ
โล่งใจมากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขากลัว

เนื่องจากคนร้ายลายนี้เขามีพฤติกรรมเลยนะคะ

ใช่นะครับตำรวจนับร้อยนาย
ต้องควบคุมนายอุดรมาชี้จุดเกิดเหตุ
ท่ามกลางเสียงตะโกนด่าสาบแช่งนะครับ
คดีนี้ถือว่าสร้างความสะเทือนใจให้กับครอบครัว
ผู้เสียชีวิตและชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับ
โดยสามีของผู้เสียชีวิตคือนายพีรพงศ์กาจุมปูนะครับ
ขอบคุณตำรวจที่ตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหามาลงโทษได้
และอยากให้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิต
เพราะเป็นบุคคลอันตรายนะครับ
นี่ก็เป็นสามีของผู้เสียชีวิตนะ
ก็ขอบคุณทางตำรวจนะครับ
คนร้ายแล้วพี่
คือรอมาสิบวันแล้วที่เขาหนีไปพี่ความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้

ต้องขอบคุณตำรวจทุกท่านนะครับที่คอยช่วยเหลือนะครับ

คือพฤติกรรมของเขาคือพยายามหนีไปเรื่อยหนีไปเรื่อย
ตอนนี้เรามองว่าจิตใจเขาแบบเป็นยังไงบ้าง

คนบ้าเขาผมคิดว่าไม่น่าจะคิดได้ขนาดนี้ครับ
ยังไงก็อยากจะให้เอาเรื่องถึงที่สุด

ค่ะอยากให้ประหารค่ะเพราะว่าไม่ให้ไม่ให้

ไป และทุกคนที่อยู่ในระแวกนี้ก็ทุก
ไทยทางหย่อมย่าถ้ามีคนประเภทนี้มันอยู่ไม่เป็นสุขหรอกลูกใครมีลูกมีหลาน
ระแวง อืม

แล้วก็โอ้โหเกือบจะโดนรุมประชาธรรม

แล้วตำรวจต้องคุมตัวสามีของผู้เสียชีวิตด้วย
กลัวน้องเขาจะแบบโอ้โหอารมณ์ขึ้นนะครับเพราะเจอผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
ทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว

ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ดูแลพื้นที่ที่เกิดเหตุ

ชาวบ้านในพื้นที่รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเลย
ก่อนหน้านี้ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเลยเพราะคนร้าย
มีพฤติกรรมฆ่าสาวโรงงานอย่างโหดเยี่ยมนะครับ
หลังจากนี้ทางชุมชนจะได้มีการติดตั้งกล้องวงจร

หากเกิดเหตุร้ายจะได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ
ใจกันขึ้นที่จะได้ทำมาหากินกันปกตินะครับเพราะว่าที่แล้วมาเนี่ยก็อยู่กันแบบหวาดผวาเพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้
กลัวจะกลับมาทำร้ายอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กลัวจะมาสร้างก่อเหตุในพื้นที่อีก

ก็ถือว่าในการจับกลุ่มครั้งนี้
ก็ทำให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลละโมดก็สบายใจขึ้นนะครับ

แต่ทีนี้ครับนักข่าวไปพูดคุยกับแม่ของผู้ต้องหา

ว่าประวัติของลูกชายเนี่ยเฮี่ยมโหดเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเกือบจะทำพ่อเลี้ยงตายแล้ว
แล้วก็ติดคุกติดตารางมาแล้วก็ไปบวช
ไปบวชเป็นถึงเจ้าอาวาสด้วยนะ
ไปบวชมาศึกออกมาก็กลายเป็นฆาตกรอีกนะครับ
นี่ฮะนางบัวลาจันทเซนอายุแปดสิบสองปี
แม่ของนายอุดรนะครับซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดอุดรธานี
พอทราบว่าลูกชายเป็นฆาตกรแล้ว
ติดคุกติดตารางแล้วถูกจับได้แล้วนะฮะ
แม่ก็บอกแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ
แม่ไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ลูกชายเนี่ย
เป็นคนโมโหร้ายชอบทำร้ายคนในครอบครัว
ตัวแม่เองนะก็เคยจะโดนทำร้ายบ่อยครั้ง

แม่ยังต้องปีนหน้าต่างหนีออกมาจากบ้านหนีลูกชาย

และคุณแม่ก็เล่าให้ฟังย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อน
ลูกชายเคยโมโหพ่อเลี้ยง
คล่อมพ่อเลี้ยงและใช้มีดเนี่ย
จ้วงแทงพ่อเลี้ยงจนไส้ทะลักคุณ
อกจากแทงท้องแล้วยังแทงตามใบหน้า
พ่อเลี้ยงต้องได้รับการรักษาเย็บเป็นร้อยเข็มนะคุณนะ

แล้วก็ถูกตำรวจตามจับกลุ่มได้
ในคดีที่ทำร้ายร่างกายพ่อเนี่ยนะฮะ
ติดคุกติดตารางมาก็ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ
หลังออกจากคุกก็ไปบวชอีกที่จังหวัดเลย

แต่ก็ไม่ติดต่อกลับมาที่บ้านอีกเลยนะครับ

ฆ่าปาดคอสาวโรงงานที่จังหวัดระยอง

แต่ว่าถ้าทำตัวแบบนี้ก็ต้องตัดหางปล่อยวัด
ตัดขาดจากความเป็นแม่เป็นลูกกันเพียงเท่านี้นะครับ

ก็บอกว่าเขาในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้าน

หลังจากได้ทราบข่าวว่าลูกชายของบ้านนี้
ถูกตำรวจรวบตัวได้แล้วก็โล่งใจมาก

คือกลัวไงก่อนหน้านั้นกลัวนะครับ
กลัวว่านายอุดรจะหลบหนีกลับมาในพื้นที่ของบ้านดุงแห่งนี้

ถ้ากลับมาหลบหนีแล้วมาก่อเหตุในพื้นที่มันจะอันตราย
นี่ไงคือคนข้างบ้านเขาก็กลัว

ขนาดน้องชายน้องของนายอุดรคนก่อเหตุเนี่ยนะ
เขาบอกว่าพอรู้ตัวว่าพอรู้ว่าพี่ชายถูกจับตัวได้

เพราะว่าน้องก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดพี่กลับมาที่บ้าน
มันจะเกิดความวุ่นวายทั้งในครอบครัวด้วยในชุมชนด้วย
ถือว่าพี่ชายกลายเป็นบุคคลอันตรายแล้ว
เพราะว่าเดินทางไปไหนคือเขาพกมีดตลอดเลยนะ
เหมือนกับพร้อมจะทำทุกอย่างพร้อมที่จะทำร้ายทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย
ซึ่งเรื่องนี้น้องชายบอกว่าต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายนะ
ส่วนรายละเอียดคำรับสาภาพนะฮะที่มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ
คนร้ายก็ยอมรับสาภาพนะว่าพลาดพลั้งลงมือก่อเหตุไป
โดยที่ไม่รู้จักผู้หญิงที่เขาไปก่อเหตุด้วยมาก่อนเลยนะครับ
แล้วก็ทีนี้หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปหลายจังหวัดจริงนะครับ
เขาบอกว่าเขาเคยเห็นผู้ตายขับรถจักรยานยนต์มาจอดสองวันก่อนเกิดเหตุ
แล้วก็สังเกตสังกาแล้วแล้วพอวันเกิดเหตุคือวันที่หกกันยายน
ถึงมาก่อเหตุเพื่อหวังชิงทรัพย์นะครับและหวังจะข่มขืนด้วยนะฮะ
นี่คือคำสาภาพล่าสุดนะครับ
และตอนนั้นไม่ทันได้ข่มขืนเพราะว่าผู้ตายขัดขืนเขาก็เลยฆ่าปาดคอ
แล้วก็ชิงทรัพย์ของผู้ตายไปนอกจากรถจักรยานยนต์ขับหลบหนีไปแล้ว
ยังเอาเงินของผู้ตายไปสองร้อยบาทด้วยนะครับ
แล้วก็ยอมรับสาภาพอีกนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้เสพยาเสพติดมาสามเม็ดนะครับ
ก็เลยมาก่อเหตุครั้งนี้นะฮะ
แน่นอนคดีนี้คดีใหญ่จับกลุ่มได้แล้วคลี่คลายได้แล้ว
ก็รับโทษตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แต่พอฟังประวัติแล้วโชคชนจริงถึงขั้นขนาดเป็นเจ้าอาวาส
ยังมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ